ที่จะใช้คำว่าหลายคนรอคอยก็ไม่ได้ซะทีเดียว
แตงโมใช่ไหม คุณผู้ชมครับผมสบายใจมากเลยที่ไม่ได้อ่านข่าวนี้ ใช่

ก็ เหตุการณ์อะไรแบบนี้ก็ไม่รู้ดูไม่ได้
เลยเหรอพี่เบิร์ตล่ะ พี่เบิร์ตอะ อ๋อเหรอ พลาดแบบนี้แหละ พลาดแบบนี้ดีกว่า
สมมุติภรรยาไม่ได้ดูอยู่หน้าจอ ถ้าภรรยาไม่ได้ดูอยู่หน้าจอ อะไรนะ
ก็มันก็ไม่น่าดูนักไม่น่าไม่น่าจะกระทำแบบนี้
แต่ว่ามันก็เป็นการสร้างสีสันของ
ทำไมดูมือจิกเก้าอี้เลย ไม่แต่คน
คนเขียนข่าวของเราเป็นผู้ชายเขียนมาว่า
แม่ค้าคนนี้เธอมีวิธีเรียกลูกค้าที่น่าสนใจมาก
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะเล่าข่าวนี้
ให้ดูคลิปก่อนค่ะคุณผู้ชม
โอ้โห พี่ๆเอ้ยเห็นอะไรนั่นไหม

โอ้ยไม่จอดก็บ้าแล้วน้องเอ้ยโอ้ย โอ้ย

มาเดี๋ยวลงไปดูกันหน่อยนะพี่นะ ลงไปดูหน่อย

เนี่ยถ้าผู้ชายพูดก็เนี่ย
ไม่จอดก็บ้าแล้วแวะซื้อดีกว่า
แม้เสียงมันฮือฮาใช่ไหม

อะไรอะทำไมเขามาทำอะไรแบบนี้ล่ะ
ถ้าผู้หญิงขับมาเจอบอกว้ายน่าเกลียดทำอะไรแบบนี้
พี่เบิร์ตเมื่อกี้ประโยคที่พูดกับน้ำแข็งอะตอนที่ปล่อยคลิปเนี้ยพี่พูดว่าอะไรนะ ครับ

พอเห็นแล้ว พอเห็นแล้ว

บางคนบอกว่าเฮ้ยดูคลิปนี้ก็รู้เลยว่าทุกอย่างเซตอัพขึ้นมา

คืออาการอาการพี่เขามันไม่เป็นธรรมชาติ

เหตุการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้นจริงในคลิปเนี่ย
จากผู้หญิงที่ใส่บิกินี่เหลืองแล้ว
โลกโซเชียล ปรากฏว่าพอเห็นคลิปปุ๊บ ทีมข่าวไปเลยค่ะ วัตถุประสงค์เดียวเลยทำข่าว ไม่ได้มีอะไรอื่นใดนอกเหนือจากนี้เลยจริง ๆ เนี่ยค่ะ แผง
แตงโมอยู่ตรงข้ามหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูทรจังหวัดลำปาง

ทีนี้คลิปนี้ต้องฟังให้ดีนะเพราะเดี๋ยวเราจะให้รู้ข้อมูลจากทุกฝ่ายเลย
เขาบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ทำคอนเทนต์ของยูทูบเบอร์
ชื่อว่านายจิตติศักดิ์ส่วนนางแบบเนี่ยคือนางสาวมณีนุษย์
หรือว่าน้องอุ๋งอิ๋งทีนี้ทางฝั่งคนที่เขาทำคลิปเนี่ย
เขาบอกว่าเขาไปเช่าร้านเช่าสถานที่ของร้านตังโมในการถ่ายทำ
อ้าวคำถามต่อมาทำทำไมถ่ายคลิปมาเพื่ออะไร
คือเอาจริงพอเรื่องนี้ออกไปนะก็คนวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกัน
มาขายแตงโมทำไมใส่ชุดโป๊แบบนี้ร้านแตงโมไหนเนี่ยไม่เหมาะสมเลย
แล้วก็เจ้าของร้านแตงโมก็โดนวิพากษ์วิจารณ์โดนด่าเหมือนกัน
ใช่ค่ะคือจริงแล้วน้องอุ๋งอิ๋งคนที่ใส่บิกินี่เนี่ยนะคะ
เธอเนี่ยเปิดเพจขายเครื่องสำอางด้วยเธอขายของออนไลน์อยู่แล้ว
เธอก็อยากทำให้ยอดขายปังทำยังไงดีทีนี้ก็เลยมาคุยกับยูทูบเบอร์คนนี้
ปรากฏว่าตั้งใจทำคลิปมาเพื่อต้องการที่ให้ เฟซบุ๊กขายเครื่องสำอางของน้องอุ๋งอิงเนี่ยปัง
แล้วคนติดตามเยอะ ยูทูบเบอร์คือนายจิตติศักดิ์เนี่ยเขาก็ยอมรับเขาบอกว่าพอน้องอุ๋งอิงติดต่อมา
เขาก็เลยออกไอเดียให้ บอกว่าเราต้องเพิ่มยอด Facebook ให้เราติดกระแสก่อน ใช่ค่ะ
ทำยังไงดีก็มาคิดถึงเรื่องของแตงโมเพราะก่อนหน้านั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ขายน้ำมะพร้าวจำได้ไหม
แล้วก็ใส่บิกินี่เหมือนกันเธอก็เลยบอกงั้นอุ๋งอิ๋งทำแบบนี้
ทำเหมือนคนที่ขายน้ำมะพร้าวแหละจะได้เพิ่มยอดเพิ่มกระแส

ใช่คนนี้คือคุณจิตติศักดิ์ที่เป็นยูทูบเบอร์เอาฟังค่ะ
น้องเขาจะขายของออนไลน์แต่ว่าในการขายของเขาเนี่ยไม่มีคนดูเลยไม่มีอะไรเลย
จะทำยังไงดีเพื่อให้แบบขายของได้ดีนะครับ
ผมก็เลยแนะนำไปว่างั้นก่อนอื่นเลยเราต้องสร้างให้ตัวเองมีกระแส
หรือว่ามีคนติดตามในเฟซบุ๊คเยอะอย่างนี้ครับ
ให้น้องใส่บิกินี่ขายแตงโมมันจะได้เป็นกระแสแบบเร็วอย่างนี้ครับ
แล้วก็ผมก็เลยคิดคอนเทนต์มาคอนเทนต์หนึ่งอะไรอย่างนี้ครับ

เห็นแตงโมก็คิดถึงหน้าร้อนคิดถึงหน้าร้อนก็คิดถึงชายหาด
ชายหาดก็คิดถึงบิกินี่มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะทีนี้ฟังยูทูบเบอร์คนที่ถ่ายคลิปไปแล้วนะ
ฟังทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งที่เป็นนางแบบใส่บิกินี่บ้าง
ถามว่าเป็นยังไงหลังจากคลิปนี้มันแชร์ไป
น่าจะโดนเยอะ คือเขาบอกว่ากระแสมันมาแรงนะ
มันมาแบบเกินคาดชมก็มีด่าก็เยอะ
ครอบครัวก็ตกใจมากเหมือนกันนะเอาฟังเธอค่ะ
โอ้ยไปจอดก็บ้าง
มีทั้งด้านดีและด้านชมเหมือนกัน ใช่

ก่อนหน้าก็ขายของออนไลน์ทั่วไปอย่างนี้ค่ะ

ก็ ทั่วไปนะคะตกใจเหมือนกันหมดเลย

พ่อก็ไม่ว่าอะไรค่ะแต่แม่ก็แอบตกใจนิดนึง

เจอเยอะเหมือนกันนะ ดัง ข้ามคืนเหมือนกัน นะฮะ
แต่สรุปว่าอุ๋งอิ๋งไม่ใช่แม่ค้าขายแตงโมที่แท้จริง

ต้องการแค่เพิ่มยอดขายของออนไลน์ของเธอเท่านั้น
นก็จะมีชื่อเธอขึ้น
แล้วมันก็จะไปลิงก์กับเฟซบุ๊คที่ขายเครื่องสำอาง

ทีนี้มันเดือดร้อนไปถึงเจ้าของร้านขายแตงโมที่แท้จริงนะ

พอมันมีข่าวออกมามีคลิปปล่อยออกไป

ว่าการที่ผู้หญิงใส่ทูพีชมายืนขายตังโมไม่ใช่ความคิดผม

ใช่คือเขาบอกว่าอันนี้เป็นทีมงาน
ทีมงานก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นยูทูบเบอร์

แล้วทางทีมงานนะนะเขาเตรียมนักแสดงสาวมาเอง

ตอนแรกไม่รู้ด้วยว่าจะมาในชุดทูพีชไง

ทีนี้พอคลิปออกมานี่มีหลายคนนะพี่เบิร์ต
ขับมาที่หน้าร้านยังไม่จอดลงมาซื้อนะ
ขับผ่านหน้าร้านรถกระจกมองลงแล้วก็ชะโงกมองก่อน

ที่ไม่เคยมองแตงโมเลยก็อยากกินขึ้นมาแล้ว
ใช่ค่ะทีนี้พอมันเป็นเรื่องแบบนี้
เจ้าของร้านตังโมเขาก็บอกนะบอกเอาจริง
เมื่อเช้าตำรวจเรียกผมไปแล้วเรียกไปโดนปรับแล้ว
เพราะว่าอะไรตำรวจนี่ตำรวจสพทุ่งฝ่ายที่ลำปาง
เขาเห็นคลิปเขาก็เรียกมาหมดเลยนะ
นายจิตติศักดิ์ที่เป็นยูทูบเบอร์เรียกน้องอุ๋งอิ๋งที่ใส่ทูพีซแล้วก็เรียกเจ้าของร้านแตงโม
ถือนี่ถือใบ ทุกคนเลย ใบเสียค่าปรับ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าโดนปรับในข้อหาร่วมกระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนัน
โดนกันไปคนละห้าร้อยบาทแล้วตำรวจบอกว่าระวังนะ
จะทำคลิปต่อไปต้องระมัดระวังด้วย
ก็ทีนี้คนที่เห็นในคลิปนี้นะคะ
คือเขามีชาวเน็ตที่เห็นคลิปนี้แล้วก็มารอมารอ
แล้วก็มีการถามหาน้องอุ๋งอิ๋งด้วยบอกว่าเอ๊ะวันนี้ไม่มีมาใส่ทูพีช
ขายแตงโมเหรอทางร้านบอกว่าไงอะ
พี่ไอ้คลิปที่พี่เห็นนั่นน่ะเขามาถ่ายคลิปเฉย
เขามาจ้างเขามาใช้สถานที่ร้านผมเฉย
แต่ถ้าจะมาอุดหนุนแตงโมร้านผมก็ได้นะ
ที่เจ้าของร้านที่แท้จริงบอกเพราะว่าแตงโมร้านพี่เขาก็ลูกใหญ่จริงนะ จริง

บางคนขับผ่านมาข้างหน้าแล้วพอไม่เจอพริตตี้ใส่บิกินี่
ก็ไม่ซื้อแตงโมก็มีเหมือนกันเออเอาลองฟังลองฟังหน่อยค่ะ โลละสิบห้า สนใจ ไม่เคยครับครั้งแรกครับ ครับ แล้วอยากจะมาดูเหรอ แล้ววันนี้เจอไหมเจอโคโยตี้หรือเปล่า เหรอ ไม่เจอครับครับ ครับ ผิดหวังไหมครับ ผิดหวังไหม ไม่กลัวเมียด่าเหรอครับ ยังไง อ่าแต่ก็มาซื้อ
งโม ก็มาอุดหนุนเขา ครับ ไฟบังคับแล้วล่ะ ซื้อหน่อย ก็อยากมาแต่ก็เสียดายไม่เจอน้องอุ๋งอิง ครับ แล้วนักข่าวเราถามว่าไม่กลัวเมียด่าเหรอ พี่ก็ไม่ตอบ เออ
โมร้านนี้เนี่ยเขาขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยค่ะ ร้านเขาก็เลยจัดโปรโมชั่นเขาบอกว่าใครมาซื้อแตงโมที่ร้านเนี่ยภายในสี่โมงเย็น วันนี้นะเขาบอกด้วยนะ จะได้ถ่ายรูปคู่กับน้องอุ๋งอิ๋งตัวเป็นๆเป็นของแถมด้วย ครับ นี่ฮะ เออ
แล้วไม่ใครก็ใครจะต้องมีตีตั๋วไปลำปางหน่อยละมั้ง แหมแต่ว่ายังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้คนจะชอบคิดว่าสร้างคอนเทนต์เจ็บๆเสียวๆแล้วจะดังแต่ผมอยากให้ใส่คำว่าจริยธรรมเข้าไปนิดนึงแล้ว